ที่บุรีรำนะฮะมีชายอายุ สี่สิบแปด ปีแต่งกายด้วยเครื่องแบบสีกากีเลย
อ้างว่าตัวเองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ

เดินขึ้นไปที่สารากลางจังหวัด

แต่ว่าสุดท้ายคือข้าราชการเขาก็ต้องจำได้

ตำแหน่งใหม่ก็ยังไม่ได้รับหนังสือมา

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปนำตัวมาตรวจสอบประวัติ
พบว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก็ท่านนี้นะครับก็ไม่ได้กินยาต่อเนื่อง

องร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดบุรีรำ
ได้รับแจ้งว่ามีชายแอบอ้างเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด

มีป้ายชื่อระบุว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนะครับ
ให้สมาชิกอาสาสมัครคุมตัวไว้

จากการสอบถามทราบชื่อคือนายวิวัฒน์นะครับ
ซึ่งก็ให้การวกไปวนมาเลยฮะ

ตามภูมิลำเนาที่ชายคนดังกล่าวอาศัยอยู่
ทราบว่านายวิวัฒน์มีอาการทางจิตเวท
เคยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวท

และขณะนี้อยู่ในการดูแลของแผนกจิตเวทนะครับ

จึงได้ประสานไปยังทางโรงพยาบาล
ให้ตรวจสอบประวัติแล้วก็แจ้งกลับมา
โดยทางโรงพยาบาลก็แจ้งกลับมาบอกว่า
เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในความดูแลจริง
แต่ว่าผู้ป่วยไม่ได้มารับยาไปกินต่อเนื่อง

จึงทำให้มีอาการทางประสาทกำเริบ

หลังสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้แจ้งผู้ใหญ่บ้าน

พร้อมยึดเครื่องแบบศรีกากีเก็บไว้
กำชับให้ญาติดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้มาก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวอีกนะครับ